นาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะคะกลับมาในช่วงสายตรวจโซเชียล
เฟื่องจะมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลหลายเรื่องเลยนะคะ
และอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้เกาะติดบรรยากาศ
ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะภาพที่ขึ้นอยู่มุมจอขวามือค่ะ

เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จกับการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะคะ
เชื่อว่ามีประชาชนมีแฟนไปรอต้อนรับ
ไปรอให้กำลังใจกันเยอะเลย
และแน่นอนกองทัพนักข่าวผู้สื่อข่าวก็ไปรอทำข่าวกันเยอะเช่นเดียวกัน
นี่เป็นบรรยากาศสดณขณะนี้ค่ะ

ให้เห็นบรรยากาศความเป็นไทยนะคะ

ทีมนักเตะก็ใส่เสื้อกันมาเลย
แล้วก็ทีมฟ้อนรำก็ใส่เป็นสีขาวน้ำเงินด้วยนะตามสีทีม
ดีเลยนะบางทีเห็นภาพไกลได้รู้ว่าใครเป็นใคร

ชื่อบอกเบอร์หมดเลยแทบว่าจะเรียงตามตำแหน่งผู้เล่นอยู่แล้ว
กำลังเดินออกมาแล้วนี่ค่ะก็มี

ใส่ชุดไทยถือป้ายโลโก้ของทีมเลยนะคะ

แล้วก็นำมาเนี่ยค่ะก็มีทีมเจ้าหน้าที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยนะคะ
อาจ จะเพิ่ง ตื่น เพิ่งตื่นจากเครื่องแล้วก็เดินลงมา อาจจะเหนื่อยค่ะ
ส่วนคนที่ไม่ได้เป็นเบอร์ชื่อที่เวลาลงแข่ง
นี่ค่ะก็ต้อนรับด้วยคล้องพวงมาลัยแบบไทยๆนะคะ

ก็กำลังเดินทางออกมาจากสนามบินสุวรรณภูมิ
เชื่อว่าตามทางอะ สองข้างทางอะเดี๋ยวเห็นรถเห็นอะไรนะ ค่ะ
ก็จะต้องมีแบบแรงเชียร์จากคนไทยที่ไปรอต้อนรับกันนะคะ
ดูไปถ้าไม่มีแบ็คดรอปกับผู้บริหารใส่สูตรของคนไทย
เหมือนมาเข้าแคมป์เหมือนกันนะ เดินเรียงแถวกันมาเลย
นักเตะเขาร่างกายแข็งแรงนะตัวสูงใหญ่กันหมดนะคะ

นี่แหละ
ผู้สื่อข่าวก็รอจะพูดคุยสัมภาษณ์กันแหละ

ถูกต้องหน้าตายิ้มแย้มกันทุกคนเปลี่ยนไปด้วยความสุขนะคะ
ตอนนี้ดิฉันรออยู่ว่าถ้วยอยู่ไหน

อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวก็จะมีขบวนแห่กันในวันพรุ่งนี้ด้วย

ก็อาจจะไปรอต้อนรับกันได้นะคะ
ก็สองวันวันนี้พรุ่งนี้ก็จะต้องให้พื้นที่ข่าว

เห็นไหมจากที่เป็นจิ้งจอกเขาก็เป็นจิ้งจอกสยามไง

เนี่ยค่ะมาด้วยรอยยิ้มแห่งความภูมิใจของนักเตะทุกคนนะคะ
แชมป์ในรอบร้อยสามสิบสองปี
นำทีมมาเลยนำทัพมาเลยต้องยกให้เขาด้วยเหมือนกันนะ
เพราะว่าต้องเป็นคนอ่านเกมต้องเป็นคนวางตัวผู้เล่นใช่
ต้องรู้ว่าต้องลุกแบบไหนต้องรับแบบไหนต้องทำอย่างไร
เนี่ยค่ะเราก็เห็นนักเตะหลายคนใครชอบใครยังไง
เห็นหน้านักเตะในดวงใจก็ดีใจไง โอ้โห นัก่ เตะในดวงใจของเรามาประเทศเรา ใช
ถูกต้องเนี่ยหลายคนต้องรอแบบ รอจับมือ รอถ่ายรูปขอบางคนมีแบบว่ายืนอยู่ไกลๆ แต่ว่าหันกล้องขอเซลฟี่ด้วย ประหนึ่งว่าเราเซลฟี่กันอยู่
ฟี่ระยะไกลก็ยังโอเค เราภูมิใจมากๆ
ความของคุณผู้ชมเรายังนำขึ้นหน้าจอนะคะส่งมาทางไลน์นะคะ
ค่ะนักเตะผิวสีเนี่ยค่ะ ค่ะ ยิ้มแล้วก็มีรอยยิ้มจากนักเตะนะคะ
น่าดีใจคือเห็นแล้วเราก็ชื่นชม
นี่มีแบบว่า หนุ่มตัวเล็กกว่าเพื่อนนิดหน่อย

โอกาซากิ ใช่ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ถือว่า เป็นเป็นแบบว่าจะเรียกว่าไงอะ เป็นนักเตะ อืม เอเชียนะ ค่ะ
คือกีฬาฟุตบอลญี่ปุ่นนอกจากเบสบอลแล้วฟุตบอลเขาก็เด่น

นักกีฬาฟุตบอลญี่ปุ่นนี่ก็กระจายไปตามสโมสรดังๆเยอะเหมือนกันนะคะ ในลีกยุโรปแบบนี้
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดกันตั้งแต่เช้าตรู่
รายงานบรรยากาศกันมาตั้งแต่รายการข่าวเช้าสดใสนะคะ

ก็ไปรอตั้งแต่เครื่องไม่ลงล่ะจนตอนนี้อยู่ในสนามบินแล้ว

คือทุกอย่างมาหมดเลยอะขนมากันหมดเลยก็ต้องมีการ
จัดระเบียบพื้นที่กันหน่อยนะคะ

อาจจะต้องมีร่ามสื่อสารกันนิดหน่อยแต่นี่ไงนี่ไงเห็นไหม

สักหน่อยนะขอฟังเสียงหน่อย
ยอดไปสั่งเขาบ้างดีว่าดูกล้องหลังมั่ง

นี่แขมหน่อย

หลังจากนี้เขาเดินทางไปที่โรงแรม

รัสเซียไม่งั้นนะจะต้องได้พบท่านนายกรัฐมนตรี
จะมีการโยนบอลกันอีกไหม นั่นน่ะสิปกติเวลานักกีฬาเข้าพบท่านนายกรัฐมนตรีนะ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็ลองด้วยทุกอย่างอะ ลอง ตีกอล์ฟ ค่ะ อ่าคุณผู้ชม ส่งไลน์มา
ยินดีต้อนรับค่ะนะคะส่งมาเนี่ยค่ะก็การไหว้นี่ไง

คุณผู้ชมคะนี่เดี๋ยวเราจะมีผู้ประกาศข่าวกีฬาของเรามาร่วม

น่าจะรู้จักนักกีฬามากกว่าเรานี่แหละ
แล้วก็รู้จักรายละเอียดมากขึ้นนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพสดอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นอยากจะให้ได้ข้อมูลให้ได้มากที่สุดเป็นประโยชน์
เป็นแฟนเลสเตอร์ซิตี้ด้วยนะคะ คุณชนะมาแล้ว เดี๋ยวฟังเสียงคุณชนะช่วยเรา สาม คนนะ
บรรยายนะคะสำหรับบรรยากาศสดที่สนามบินสุวรรณภูมิณขณะนี้นะคะ

เชิญคุณชนะเลยค่ะ

พร้อมกับเหล่าบรรดาที่มารอต้อนรับในวันนี้
ที่เดินทางมาที่ประเทศไทยครั้งนี้

สำหรับการมาในครั้งนี้เนี่ยก็มากันแทบจะครบจริงๆนะครับ
ซึ่งเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของสมาคม นักเตะอาชีพของอังกฤษนะครับที่ไม่มา

ยังคงต้อง ซ้อมกับทีมชาติอังกฤษนะครับ
แต่ถึงแม้ไม่มาครับเหล่าบรรดานักเตะเลสเตอร์
หลายคนที่มาประเทศไทยในครั้งนี้ก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีตอนนี้นะครับ
บรรดานักเตะเลสเตอร์เนี่ยก็เริ่มทยอยที่จะเดินขึ้นรถบัสที่มารอต้อนรับกันแล้วนะครับ
ก็บรรยากาศก็ถือว่ามากันเยอะจริง
มีกล้องเบต้าใหญ่ครับ เบต้าเบต้า มีกล้องแน่นะครับพี่ก็ไป

อีกหนึ่งนักเตะสำคัญของเลสเตอร์นะครับที่ในช่วงหลังก็ช่วยทำประตูให้กับเลสเตอร์นะครับ
สามารถคว้าแชมป์ได้ในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ครับ
ส่วนเวสมอร์แกนเนี่ยเดินมาสักครู่ ตอนนี้กำลังแชะภาพถ่ายรูปกันเลยนะครับ
สำหรับ สาม คนรานิเอรี่ แล้วก็ชินจิโอคาซากิ รวมไปถึงแคชเปอร์ชไมเคิล
ซึ่งก็เป็นลูกชายของปีเตอร์ชไมเคิลรู้จักกันอย่างดีนะครับ
และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ของครอบครัวชมัยเคิลนะครับ
แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคว้าในวัย ยี่สิบเก้า ปีเท่ากันอีกด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศสดนะครับ
กับคุณวีรวิทย์เจริญเชื้อผู้สื่อข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีที่ก่อติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นครับ

แล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นพิธีการต้อนรับ
ในทริปนั้นก็มีคุณวิชัยศรีวัฒนประภา
รวมไปถึงคุณอายวัฒนศรีวัฒนประภาครับ
ที่ได้เดินทางร่วมกับคณะนักเตะด้วยนะครับ
รถบัสคันนี้ครับก็จะออกจากสนามบินสุวรรณภูมิ

ก่อนที่ในวันนี้ครับเวลา สิบสามนาฬิกาโดยประมาณ
นั้นก็จะมีพิธีเปิดถ้วยแชมป์พรีเมอร์ลีก
พร้อมกับการแถลงข่าวการมาเยือนเมืองไทยอย่างเป็นทางการครับ
ที่มาร่วมให้การต้อนรับนั้นก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ
ซึ่งคาดว่าจะมีแฟนบางส่วนครับ
รวมไปถึงมีแฟนบางส่วนครับ
ที่อาจจะรอดูขบวนฉลองแชมป์ในวันพรุ่งนี้นะครับ
ซึ่งการฉลองแชมป์นั้นก็จะมีขึ้นในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกานะครับ

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคณะนักเตะนะครับ

ก็ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากสื่อมวลชนไทย
ก็มีสื่อมวลชนที่รุมล้อมรอถ่ายภาพกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ
จะ ก้าวมาถึงขนาดคว้าแชมป์ได้ถึงขนาดนี้นะครับ
แต่สุดท้ายนะครับก็สามารถทำได้ชนิดหักปากกาเซียนเลยนะครับ
มีดาราอย่างคุณโกติอารัมบอยนะครับที่มาร่วมในการต้อนรับในครั้งนี้ด้วยครับ
และนี่เป็นบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิครับ